ข่าวแรกวันนี้รู้สึกสลดมากที่จะอ่านออกไปนะคะ จะบอกว่าเซอร์ไพรส์ที่มาพร้อมแฮชแท็กร้องไห้หนักมากค่ะ
ของคุณบี้ทัศภาคนั่นเองนะคะเมื่อวานนี้เชื่อว่าสาวค่อนประเทศอกหักกันเป็นแถว
มาเงียบอยู่ก็บูมจ้าประกาศเลยนะจ๊ะว่าสาวกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ตั้งท้องสิบสัปดาห์แล้ว
นั่นเองรายละเอียดเป็นไงไปติดตามกันพร้อมกันนะคะ
ไม่เสียใจยังไงไหวอะแฟนคลับอะเป็นแฟนคลับเข้าใจไหม
เนี่ยนักร้องหนุ่มหน้าตีบี้ทัศภาคประกาศข่าวดีม้วนเดียวจบแบบไม่ต้องปล่อยให้ลือกันนะ
ไม่ต้องนั่งเมาส์เขาเนาะยอมรับเลยว่าแฟนสาวนางร้ายไซส์มินิกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์
กำลังตั้งคันได้สิบสัปดาห์แล้วนะคะนับกันเอาเอง
หลังจากที่ทั้งคู่ตกปากรับคำคบหากันในสถานะคนรู้ใจ

ซึ่งหนุ่มบี้เองก็บอกว่าครอบครัวของทั้งสองฝ่ายเนี่ย
รับรู้แล้วก็แสดงความยินดี
โดยมีการมั่นไปแล้วเมื่อช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
ทั้งนี้เจ้าตัวไม่ขอพูดถึงรายละเอียดเพิ่มเติม
เพราะว่าจะจัดแถลงข่าวอย่างเป็นทางการช่วงสัปดาห์หน้า
พี่นักข่าวจับเข่าคุยนั่งรอกันชุดใหญ่เลย

แล้วก็เชื่อว่าแฟนคลับของทั้งสองฝ่ายจะเข้าใจ
แล้วก็ยอมรับในข่าวดีของทั้งคู่ด้วยค่ะ บี้เองก็เพิ่งทราบเพิ่งทราบไม่กี่วันนี้เอง แต่จริงๆ อยากจะมี
อร์ไพรส์ให้กิฟก่อน นะครับ นั่นก็คือขอแต่งงานนะครับ วินาทีที่ทราบ น้ำตาไหลครับ ดีใจมาก มันไม่ได้บอกว่า เราตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะครับ ผมว่าทุกอย่างมันลิขิตไว้อยู่แล้ว
ทุกคนยินดีนะฮะรวมทั้งครอบครัวทั้งสองฝ่าย
และ บริษัท
เราทั้งสองฝ่าย มั่นกัน มาสักพักแล้ว
และสิ่งที่วันนี้เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องที่ดี